ไปต่อเหตุการณ์ที่จังหวัดอุบลราชธานีฮะ
วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนัดกันไปเที่ยวร้านเหล้า
หวังใจจะไปจีบสาวเสิร์ฟในร้าน

ผู้ชายคนหนึ่งเดินมาไปชนโต๊ะของเขา

นี่ครับคุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดนะครับ
นะฮะหน้าร้านที่เป็นกึ่งผับก็คือร้านเหล้าแล้วฮะ

นายชุมพลผู้ตายเนี่ยที่ลูกศรชี้อยู่เนี่ย
เดินออกมาจากร้านแต่มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มใหญ่ดักรออยู่
จากนั้นทะเลาะกันชุลมุนวุ่นวายไปหมด
นะฮะแล้วก็มีหนึ่งในคู่กรณีใช้
และหัวกระสุนเก้ามมตกอยู่หนึ่งหัว

เข้าที่ชายโครงด้านซ้ายทะลุขวา

โดนยิงเข้าไปแล้วครับสอบสวนผู้ก่อเหตุคือนายฤทธิ์คงสิมอายุยี่สิบสองปี
อันนี้เป็นคนยิงนะฮะคนยิงเนี่ยนะฮะแล้วก็มีนายนรงศักดิ์ศรีคำคงอายุยี่สิบสองเท่ากัน
เป็นคนส่งปืนให้แล้วก็เป็นคนพาหนีตำรวจตามจับกลุ่มสองคนได้
น่ะนี่นี่เห็นไหมฮะนี่คนนี้ตามไปส่งปืนให้เขาอีกคนนึงยิงนะฮะหลังจากหนีไม่นานตำรวจตามจับกลุ่มได้
แล้วก็ยอมรับว่าร่วมกันก่อเหตุฆ่าเขาตายจริงถามว่าทำทำไม
คนนี้ชวนกันไปเที่ยวร้านนี้จะไปจีบสาวเสิร์ฟที่ร้าน
ชอบเขานะฮะระหว่างนั่งคุยกันกับผู้หญิงในร้านอยู่นะนายชุมพลผู้ตายเนี่ย
เมาแล้วเดินไปชนโต๊ะเขาโมโหครับมาชนโต๊ะทำไมมีปากเสียงกัน
แต่กาดในร้านมาแยกสองคนแล้วก็เชิญออกไปนอกร้านนะฮะ
ต่อมามีการไปดักรอนายชุมพลอยู่หน้าร้านเพื่อเคลียร์กันว่ามาชนโต๊ะทำไมมีปัญหาอะไร
แต่ว่าคุยกันไม่รู้เรื่องครับทะเลาะกันบานปลายแล้วเพื่อนส่งปืนให้ก็เลยยิงครับ
ถามว่าปืนเอามาจากไหนสั่งซื้อทางออนไลน์ สั่งซื้อทางออนไลน์นะฮะ
ทั้งสองคนนะฮะยอมรับแบบนี้เมื่อวานเนี่ยญาติของนายชุมพล
นิมนต์พระสงฆ์ไปทำพิธีเชิงดูวิญญาณที่หน้าร้านจุดที่เกิดเหตุ
ระหว่างที่พระกำลังท่องบทสวดมนต์ครับเพื่อนของนายชุมพลร้องขึ้นมา
ร้องไห้ร้องห่มอาการคล้ายผีเข้าเหมือนวิญญาณเข้าสิง
แล้วพูดขึ้นมาประโยคนึงว่ายิงกูทำไมลูกกูยังเล็กอยู่เลย
เพื่อนกับญาติช่วยกันปลอบแล้วคิดว่าแน่วิญญาณของชุมพลมาเข้าสิงเพื่อน
และต้องการจะบอกอะไรบางอย่างแน่ไปฟังเสียงบรรยากาศช่วงนี้ครับ

แล้วก็พูดว่าลูกกูลูกกูอะไรแบบนี้นะ
ก็คือเขาคงเป็นห่วงลูกเขาอยู่นั่นแหละ
ทีนี้แม่ของนายชุมพลคือนางสมศรี
บอกว่าเสียใจมากเพราะว่าลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัว

ไม่ได้มีการติดต่อมารับผิดชอบแต่อย่างใด
เงินเป็นล้านเขาบอกไม่อยากได้
แต่อยากจะให้ลงโทษคนที่ก่อเหตุให้สะสมที่สุดแล้วกันนะครับ